สำหรับนายสมชัยศรีสุธิยากร
คือต้องบอกว่าถ้าพูดถึงกรกตเนี่ย

ตั้งแต่เรื่องกล่องใช่ไหมโยนกล่องโยนกล่องอะไรก็ดังกันไป
ปรากฏว่ามาตรา สี่สิบสี่ ออกมาฟ้าผ่าเด้งเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าตัวเองบอกว่าไม่ขอวิจารณ์เหตุผลที่มีการออกคำสั่งนี้
แล้วก็วันนี้มีการเดินทางมาเก็บข้าวเก็บของส่วนตัวแล้วด้วยนะคะ
เรื่องนี้หลายคนก็พุ่งไปสอบถามความเห็นจากนี่แหละค่ะ
นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายนะคะ
ซึ่งนายวิศนุก็บอกว่าพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีเนี่ย
ได้หารือในที่ประชุมคอสชแล้วก็ได้มาปรึกษากับนายวิษณุด้วย

ถามว่าตัวนายวิศนุเองรู้เหตุผลไหมว่าทำไม
เหตุผลอื่นไม่รู้นายวิศนุบอกไม่รู้
และถึงแม้ว่ามันจะมีเหตุผลอื่นในการออกคำสั่งนี้จริงๆ
ก็เป็นเรื่องที่ไม่สมควรพูดเพราะว่าอาจจะทำให้คนอื่นเสียหายได้ค่ะ หลายคนอาจจะมองว่าอย่างนี้ก็แปลว่าแสดงความคิดเห็นไม่ได้เลย ก็เห็นแสดงกันอยู่ทั่วไปนี่ไม่เห็นเป็นไร นั่นก็แสดงว่าคสเอ่อกกตทั้งสี่ท่านนี้สามารถที่จะเดินหน้าเตรียมการจัดการเลือกตั้ง ทำงานได้จนกว่าจะกกตชุดใหม่เขาเข้า
มา ตรงนี้กลัวไหมคะ ว่าจะเป็น ประเด็นน้ำ ผึ้งหยดเดียวที่เหมือนกับว่า กับประเด็นเรื่องนี้ มีได้หารือยังไงบ้างคะท่านไม่ได้คิด ได้พูดคุยอะไรกับประธานกก ตบ้างไม่ได้ คิดว่ามันจะเป็นนะไม่ใช่ไม่กลัวนะ
ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น ด้านเจ้าตัวนะคะนายสมชายก็เนี่ยค่ะ

เดินทางมาเก็บข้าวของเครื่องใช้ส่วนตัวที่สำนักงานกรกต.

เมื่อคืนก็หลับฝันดีนะไม่ได้เครียดไม่ได้อึดอัดอะไร
ส่วนหลังจากนี้จะมีการลงลงเล่นการเมืองต่อจากนี้หรือเปล่า
บอกว่าให้เป็นเรื่องของอนาคต
ผมน้อมรับคำสั่งแล้วก็ผมมาเก็บของ

น้อมรับคำสั่งแล้วก็จะมาเก็บของให้หมด

ช่องทางศาลปกครองจะเป็นช่องทางหนึ่งนะคะที่เราสามารถร้องเขาได้ เพื่อ ขอความ เป็นธรรมเอ่อ ยังไม่คิดอะไรเลย
ยังไม่คิดนะฮะยังไม่คิดนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าการโดนเด้งออกครั้งนี้จะเกิดเป็นประเด็นอะไรต่อมาอีกหรือเปล่านะคะ
นี่แหละค่ะหลังจากที่เก็บข้าวของเสร็จปุ๊บเดินมาเจอใคร
นี่เลยบอกกรลายจุดจ้า ใส่หมวกมาด้วย
สื่อมวลชนนายสมชายเอ่อขออภัยค่ะ
นายสมชัยไปทักทายนายสมบัติบุญงามอนง
ที่เขาไปนัดรวมตัวกันที่ร้านกาแฟ
เพราะเขาจะไปขอยื่นชื่อจัดตั้งพักการเมืองในนามพักเกรียน
ได้ไหมเราเคยเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะ
ซึ่ง บอกกรลายจุดเนี่ยเอาพจนานุกรมมาเปิดให้กับนายสมชัยดูถามว่า

พักเรียนเนี่ยตั้งได้หรือเปล่าเพราะว่ามันก็มีข้อกำหนดอยู่ถูกไหมคะ
นายสมชัยบอกอุ้ยเป็นเรื่องการตรวจสอบของนายทะเบียนพักการเมืองเขา
เขาก็ไม่มีอำนาจไปตัดสินใจหรอกแต่ก็มาทักทายพูดคุยกัน
แหมนักข่าวก็รัวกล้องกันซะแฟลชรัวเลยทีเดียว